ไปดูบรรยากาศที่ธนาคารออมสินในต่างจังหวัดกันหน่อย

พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช

แต่หลายคนนะคะก็อาจจะต้องผิดหวังกลับไป
เพราะว่าจำนวนมีจำกัดค่ะ
ที่จังหวัดสงขลาประชาชนทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติจำนวนมากนะคะ
เข้าคิวรอแลกธนบัตรที่ระลึกเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า
เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาครบเจ็ดรอบ
ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่ธนาคารออมสินสาขาหาดใหญ่
บางคนไปรอกันตั้งแต่ตีห้าเลยนะคะ
โดยธนาคารเปิดให้แลก หกร้อย ใบ แลกได้คนละ หนึ่ง ฉบับเท่านั้น
และต้องประทับตราที่ข้อมือเพื่อป้องกันการวนเวียนแลกซ้ำ
พระสมุหสามีบุญปโรครูสอนนักธรรมวัดควนแสวงจังหวัดพัทลุง
บอกว่ามีโอกาสรับเสด็จพระองค์ครั้งแรกสมัยเรียนมัธยมต้น
เสด็จพระราชดำเนินมายังมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์
ก็เลยต้องการที่จะเก็บธนบัตรที่ระลึกเอาไว้ค่ะ
ประชาชนกว่า ห้าร้อย คนนะคะเข้าแถวรอแลกธนบัตรที่ระลึกเฉลิมพระเกียรติ
หน้าธนาคารออมสินสาขาชนบุรี
บางคนมารอตั้งแต่ตีห้าค่ะ
เจ้าหน้าที่ให้แลกได้แค่คนละหนึ่งใบเท่านั้นและแลกได้แค่หนึ่งร้อยคน
โดยคนที่แลกได้ต่างดีใจแล้วก็ไปถ่ายรูปเบื้องหน้าพระบรมชายาลักษณ์
ภายในธนาคารส่วนคนที่แลกไม่ได้บอกว่าเสียใจ
บอกว่าจะเดินทางไปแลกที่สาขาอื่นต่อไป
มีประชาชนเกือบ สองร้อย คน มาเฝ้ารอหน้าประตูทางเข้าธนาคารอย่างใจจดใจจ่อ
ส่วนใหญ่ผิดหวังจากการไปขอแลกธนบัตรกับธนาคารออมสินทั้งสองสาขา

เมื่อถึงเวลาเจ้าหน้าที่ได้นำบัตรคิวมาแจกให้กับประชาชนตามลำดับ
เพื่อให้ทยอยเดินเข้าไปรับธนบัตรจนครบ หนึ่งร้อย คน
หลายคนก็ดีใจจนน้ำตาคลอแล้วก็บอกว่าจะเก็บไว้บูชา
เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่เก้า
แม้พระองค์จะเสด็จสวรรคตแล้ว
แต่ยังคงสถิตอยู่ในดวงใจของคนไทยตลอดไป
ขณะที่ผู้จัดการธนาคารออมสินนั้นบอกว่า
จะประสานไปยังสำนักงานใหญ่ครับเพื่อขอรับเพิ่มเติม
เปิดโอกาสให้ประชาชนที่ยังไม่ได้รับธนบัตรนั้น

ส่วนที่จังหวัดอ่างทองประชาชนจำนวนมากนะคะ
รอเข้าคิวเพื่อแลกธนบัตรที่ระลึกเฉลิมพระเกียรติ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
ที่บริเวณธนาคารออมสินสาขาอำเภอเมือง

ประชาชนสามารถแลกได้คนละหนึ่งฉบับเท่านั้น
โดยใช้เวลาเพียงห้านาทีก็แลกธนบัตรหมดทั้งร้อยฉบับค่ะ
ส่วนธนาคารออมสินสาขากาลสินค่ะ
ประชาชนจำนวนมากเดินทางมาต่อแถว
เพื่อแลกธนบัตรที่ระลึกกันอย่างเนื่องแน่น
ตั้งแต่ช่วงเช้ามีธนบัตรให้แลกห้าร้อยฉบับ
แต่ไม่เพียงพอกับความต้องการของประชาชน
โดยธนาคารได้แจ้งว่าประชาชนสามารถไปแลกได้ที่สาขาต่างๆ
ในจังหวัดกาลสินอีก สิบสอง สาขา

ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านบ่อนโนนมะคำวิทยาคาร
บอกว่าจะเก็บรักษาธนบัตรฉบับนี้เป็นอย่างดี
และจะนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
สอนให้กับเด็กนักเรียนให้นำไปใช้ในชีวิตประจำวัน
ปิดท้ายกันที่บรรยากาศในจังหวัดปฐุมธานี
สำนักบริหารเงินตรารังสิตโลงกระสาป
ประชาชนจำนวนมากเดินทางมารับบัตรคิวเข้าแถว
แลกซื้อเหรียญที่ระลึกชุดเหรียญมงคลห้าเหรียญกระสาป
บางรายเดินทางมาตั้งแต่เที่ยงคืนที่ผ่านมาครับ
เพื่อมารอรับบัตรคิวแล้วก็รอรับชุดเหรียญมงคลดังกล่าว
มีเจ้าหน้าที่คอยดูแลรักษาความปลอดภัยในพื้นที่
และจำกัดการซื้อได้ไม่เกิน สอง ชุดต่อคน
เพื่อให้แลกธนบัตรได้อย่างทั่วถึง
โดยเหรียญล็อตนี้เป็นเหรียญล็อตสุดท้ายที่เหลืออยู่
ทำให้ประชาชนสนใจจำนวนมากครับ